ช่วงต้นปีที่ผ่านมามีข่าวร้อนแรงที่เกิดขึ้นในแวดวงการเมืองนะครับ
นั่นก็คือกรณีที่สนชนะครับหรือว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาตินั้น
มติถอดถอนอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกจากตำแหน่ง
หลังจากที่ปปชนั้นชี้มูลความผิดในฐานที่ปล่อยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว

เปิดศักราชปีแพ้ได้ไม่นานที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ก็ลงมติถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
ด้วยคะแนนเสียงท่วมท้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ต่อ สิบแปด เสียง
ฐานที่ไม่ระงับยับยั้งความเสียหายโครงการรับจำนำข้าว
จนทำให้รัฐต้องสูญเสียรายได้หลายแสนล้านบาท
ส่งผลให้นางสาวยิ่งลักษณ์ต้องโทษถูกเว้นวรรคทางการเมืองเป็นเวลา ห้า ปีทันที
คดีนี้แม้จะไม่อยู่เหนือความคาดหมายของบรรดาคอการเมือง
แต่มีความสำคัญไม่น้อยสำหรับอนาคตของประเทศและพักเพื่อไทย
คลองแชมป์เลือกตั้งจนได้เป็นรัฐบาลมาแล้วหลายสมัย
เพราะนี่คือนโยบายหลักที่ถูกใจรากหญ้าโดยเฉพาะชาวนาไทย
ที่มีจำนวน สามล้านแปดแสน ครัวเรือนทั่วประเทศ
ไม่เพียงแต่นางสาวยิ่งลักษณ์ในฐานะตัวแทนตระกูลชินวัตร
จะถูกเว้นวักทางการเมืองแล้ว
ยังต้องลุ้นคดีอาญาในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ด้วยข้อหาเดียวกันควบคู่ไปกับการเตรียมใช้คำสั่งทางปกครอง
เรียกค่าเสียหาย หกแสนล้านบาทจากผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ผมพูดแต่เฉพาะเรื่องข้าวก็แล้วกัน ซึ่งผมรู้เรื่องหน่อยเนี่ย
มันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับการเมืองเมื่อตั้งต้นว่ามันมาจากที่ปปช.
เขาส่งมาอ้างกฎหมายมาตรานั้นมาตรานี้ว่ารัฐจะต้องดำเนินการเรียกค่าเสียหายในทางแพ่ง
จดหมายนั้นส่งถึงรัฐมนตรีคลังฉบับหนึ่งรัฐมนตรีพาณิชย์ฉบับหนึ่ง
ไม่แน่ใจส่งถึงนายกด้วยหรือเปล่า แล้วจะให้รัฐบาล ไม่ทำอะไรได้อย่างไร ก็ก็ทำอย่างที่เห็นที่ทำเนี่ย
แล้วจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองมันก็แล้วแต่จะมองแล้วล่ะ
แม้ฝากฝั่งผู้ที่มีอำนาจจะปฏิเสธว่าทั้งหมดไม่ใช่เรื่องของการเมือง
รัฐบาลต้องปฏิบัติตามมติของปปช.และต้องการสร้างมาตรฐานใหม่
ไม่ให้พรรคการเมืองนำเงินภาษีประชาชนไปใช้กับนโยบายประชานิยมแบบไร้ความรับผิดชอบ
แต่ฝ่ายผู้ถูกกระทำก็มั่นใจว่าเป็นความพยายามกำจัดตระกูลชินวัตร
ออกจากสารระบบการเมือง เพื่อหวังลดทอนศักยภาพของพรรค
เพื่อไทยที่คุมเสียงข้างมากในรัฐสภามาโดยตลอด
มติถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ออกจากตำแหน่ง
จึงถูกเลือกให้เป็นบันทึกไทยบันทึกโลก
ประจำเดือนมกราคมปี สองพัน

สำหรับความเคลื่อนไหวทางการเมืองจากนี้ต่อไป
ข่าวไทยรัฐ ทีวี รายงานทั้งหมด